ภารกิจเขาเพิ่งมาเมื่อเช้าเองเขาก็เลยแบบมาไม่ได้

ข่าวที่ออกมาก็ทำให้ชาค่อนข้างสะเทือนใจ

ทัชหัวใจผู้หญิงทุกคนบนโลกนี้เนาะ
มันก็แบบก็ตกใจอะค่ะ
แต่ว่าพอเรามานั่งเคลียร์อย่างนี้
ก็คือทุกเรื่องคือไม่ใช่ความจริง

กับคุณแม่เนี่ยจะมีการนัดเจอกันก็หลายครั้งแล้ว
แล้วก็ทั้งกับชาหรือทางครอบครัวชานะคะ
แต่ว่าด้วยการที่พี่วาวเนี่ยเขาบินไปเมืองนอกทุกเดือน

ก็ไปอย่างเงี้ยเป็นเวลาสองปี

แล้วก็คุณแม่ก็อาการไม่ค่อยดี
ท่านป่วยท่านก็อายุมากแล้วนะคะ

แล้วก็บวกกับที่พี่วาวเคยพูดกับชาเนาะ
ว่าทางคุณแม่เนี่ยท่านก็อายุมากแล้ว
แล้วท่านก็เลยบอกว่าถ้าตกลงจะใช้ชีวิตกับใครจริงๆจังๆอะ
ก็อยากให้ดูสัก สองสาม ปีเป็นอย่างต่ำ
ใช่เขาก็อยากจบทีเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยแต่เราคบกันประมาณสองปีอะเนาะ
แล้วก็ การที่มาขอฉันแต่งงานก็ค่อนข้างที่จะเร็วเกินกำหนด
ที่คุณแม่ท่านได้วางไว้อะนะคะ

คุณแม่ไม่ทราบเรื่องที่แบบพี่วามาขอแต่ขอแต่งอะไรอย่างนี้ อ่า
เดี๋ยววันนี้เนี่ยพี่วาวเขาจะชี้แจงทุกอย่างผ่าน ช่องทางของเขา
เนื่องจากเขามาไม่ได้ไม่ได้จริงๆวันนี้ค่ะ
เดี๋ยวเขาจะอธิบายทุกอย่างในนั้น
จริงชางงไหมอยู่ดีก็มีข่าวว่าเขาไม่ปลื้มเรา

เรื่องข่าวมันเป็นอะไรที่ห้ามกันไม่ได้
เหมือนห้ามให้คนพูดไม่ได้

แสดงว่าคุณท่านก็ต้องรู้สิว่าลูกเขาจะแต่งงาน

แล้วก็ชาไม่ได้อยากให้ฟังชาตรงนี้แค่คนเดียวด้วย

อยากให้ไปดูในช่องทางของเขา
เขามีทุกอย่างยืนยันได้ว่าแหวนก็คือมาจากคุณแม่จ
ริงๆ แล้วทุกอย่างคือคุณแม่ก็ได้รับรู้แล้วอะค่ะ อืม อืม ตัว พี่ชาเอง อันนี้คือพี่จะออกมาประมาณกี่โมงที่เขาจะพูดอะ ก็น่าจะวันนี้ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ชา กระทบกระเทือนจิตใจมากไหมเพราะว่าหลังจากที่เรามาพูดความยินดีเราออกมาแล้วตัวพี่ชา เอง

ฝั่งแม่แฟนไม่ปลื้ม

เรื่องคุณแม่ของพี่วาวท่านไม่ปลื้ม
เนี่ยอันนี้มันก็เป็น ความรู้สึกของเขาที่ชาไม่ทราบ

แต่ว่า ข่าวกระทบเทือนกระทบกระเทือนจิตใจไหม

เพราะผู้หญิงทุกคนถ้าเจออย่างนี้มันก็เสียใจ
เนาะแล้วก็ ก็ ก็เสียใจแต่ว่า
แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็ก็ก็ดีขึ้นค่ะ
เพราะข่าวชาเชื่อว่าเดี๋ยวแป๊บเดียวก็ก็หายไป
เออยังไม่ได้เจอค่ะ และพี่วาวให้กำ
ใจเรายังไงบ้างอะ พี่วาวให้กำลังใจยังไงเหรอเขาก็เขาก็พยายามแบบ เขาก็
มันเป็นเรื่องที่ใครก็ต้องเสียใจอยู่แล้ว
น้องมันเป็นเรื่องที่แบบ กระทบจิตใจเยอะอะ

ผู้หญิงทุกคนต้องรู้สึกอยู่แล้วอะค่ะ
แล้วด้วยส่วนตัวพี่เขาอึดอัดใจไหมด้วยความที่เขาเป็นคนกลางระหว่างเราและแม่
อึดอัด เขา เขาค่อนข้างเขาค่อนข้างเขาค่อนข้างอึดอัดอะค่ะ เพราะว่าเขาก็คือเขาก็คือคนกลางอะเนาะ
มันอึดอัดนั่นก็คุณแม่นี่ก็ ก็แฟนอีกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวก็ผ่านไปได้ แฟน
คือที่ชาที่ชาเสียใจเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แบบไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นน่ะ
แล้วก็ถึงแม้มันจะไม่ใช่ความจริงก็ตามมันกระทบกระเทือนจิตใจ
แล้วก็ ไม่ค่อยแบบยอมรับว่าไม่อยากแบบออกไปเจอใครเลยจนกว่าจะได้มาพูดวันนี้ค่ะ
อืมแสดงว่า ก็มีทุกคนมาถามไทย ใช่ อืมถามไทยเยอ
เออ ก็เยอะก็ไลน์ก็เด้งทั้งวันเหมือนกันแต่เราก็ ไม่งั้นพี่ก็ ใน
ในใจจริงของเรามันมีคำตอบอยู่ไหมอาชา ในใจจริงของเรา คำตอบกับความจริง เออ
ในใจจริงมันมีคำตอบ ใช่มีคำตอบแล้วมีความจริงที่เรารู้รู้สึกที่ไม่สามารถบอกตรงนี้ได้หรือบอกคนอื่นได้
ไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าชากับพี่วาวอะเราไม่เราไม่เคยทะเลาะกันเลย
แล้วเราก็รักกันมาดีตลอด ถึงแม้อายุจะห่างกันตั้ง สิบสี่ ปี เราไม่
เราไม่ทะเลาะกัน แล้วก็พอมีข่าวนี้มาเนาะเราก็ดีใจอะเราก็รู้สึกว่ามันเป็นแบบ เรื่องใหญ่ของผู้หญิงทุกคนแหละการจะแต่งงานกับคนคนนึง
แล้ววันต่อมามาเจอข่าวเนี้ย ปั้ง ก็แบบช็อกอะช็อกแบบไปไม่ถูกเลยอะอืมแต่ว่าแต่ว่าเดี๋ยวก็ดีขึ้นค่ะ มันก็ช็อก
ใช่ย้อนกลับไปก่อนแต่งงานเราได้เจอคุณแม่เขาบ้างไหมครับผม คุณแม่พี่วาว ก่อนก่อนที่จะขอแต่งงานอะ ระหว่างที่เวลาคบกันนะครับ อ่าฮะ
ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้เลย ค่ะ ไม่เคยเจอเพราะว่าด้วยหลาย ๆ อย่างหลายปัจจัยมาก แล้วก็ด้วยหลักการของเขาท่านอายุมากแล้ว คือไม่เคยเจอกัน
ท่านไม่มีท่านคงไม่มีแรงมาแบบว่าแบบทำความรู้จักแล้วก็หายไปหรืออะไรอย่างเงี้ย คือท่านอยากให้ชัวร์จริง ๆว่าจะจริงจังลูกท่านก็ อืม อืม
สี่สิบสี่แล้วอะนะ ค่ะ ค่ะ หลังจากนี้เราจะเข้าไปหาท่านเมื่อไหร่ เราได้คุยกันไหมกับพี่วาว่าแบบพอหลังจากเป็นข่าวแล้วอยากเข้าไปคุยอยากเข้าไปหาท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้ติดเลยเพราะว่าชาเป็นเด็ก ยังไงชาก็ต้องเคารพท่านนะคะ
ครอบครัวเราว่ายังไงบ้างกระชาครอบครัวเราพอท่านเห็นข่าว
คุณแม่คุณแม่คุณแม่ก็ค่อนข้างตกใจ เพราะนี่ก็ลูกสาวเนาะทุกคุณพ่อคุณแม่ก็รักลูกตัวเองแบบ สุดหัวใจอยู่แล้วอะ
พอมีข่าวนี้ออกมาแล้วก็เขาก็ค่อนข้างที่จะ ตกใจ แล้วก็ยอมรับว่าเขาก็มีเข้าใจผิดในช่วงแรก ค่ะ
แต่พอชาได้เคลียร์ แล้วเนี่ยชาก็ไปอธิบายให้ท่านฟังท่านก็โอเค
ก็เชื่อว่ารักแท้ก็คงต้องมีอุปสรรคนิดนึงเนาะ

อะไรนะคะ

มันเป็นแค่ ข่าวที่ที่แบบ

ไปจมกับมัน มันเป็นปากต่อปากออกมาจน
คนตีความไปตามข่าวขนาดนั้น

เล่ากันปากต่อปากต่อปากว่าแม่ไม่ปลื้มแม่ไม่ปลื้ม
จนเป็นข่าวดังขนาดนี้

มันมีข่าวหลายแบบมากอะเพราะฉะนั้น
อยากให้ทุกคนอะฟังจาก

จากชาจากพี่วาว

หรือการที่คุณแบบเขียนข่าวออกมาแบบนี้
มันสามารถที่จะแบบ

ได้อะค่ะ เราได้หาคนปล่อย

ที่แบบที่ทำให้เป็นข่าว

ใครใดๆอ้างอิงอะไรที่ใกล้ชิดพี่วาวหรืออะไร

ที่ ทำให้เกิดข่าวนี้ขึ้นนะคะ

อืมอืม อืม
อะไรที่ทำให้เรายังจับมือกันแน่นไว้
เพื่อจะผ่านอุปสรรคนี้ เออ

ชาว่าความความรัก
เป็นเป็นเรื่อง

ดี

ซึ่งซึ่งยังไงก็ผ่านไปได้อยู่แล้วค่ะ

ก็อย่างเงี้ย แต่ว่า

ค่ะ อะแสดง
เราก็ยังเตรียมงานแผนงานแต่งไว้เหมือนเดิม อ๋อยังไม่ เอ่อ งาน
แต่งก็คือเหมือนเดิมค่ะ เราก็ plan กันไว้จริงๆอะอยากจะปลายปีนี้ แต่ว่ามันไม่ทันไหนจะไอ้นู่นไอ้นี่แบบงานก็เยอะแล้ว

เตรียมนู่นเตรียมนี่เยอะอีกอะไรเงี้ยก็เลยก็เลยเลื่อนเป็นปีหน้า
ฤกษ์ค่ะ รอปฏิทินออก อันนี้ฝั่งเราจะเป็นคนหาฤกษ์เองหรือไง อืม ฝั่งผู้ชาย หรือว่าให้ฝั่ง ผู้ชาย ฤกษ์พอออก ก็คงช่วยๆกันนะคะ ทุกอย่างคือการ
สุดท้ายชาคิดว่าวันนี้การที่เราออกมาพูดแล้วเรื่องเนี้ยมันจะเงียบไปมะจะจบมะ
จะ ปิดปากคนที่เมาได้ไหม
โหนั่นเป็นเรื่องของอนาคตเนาะคือคนเราอะจะเมาจะอะไรก็ ก็ทำได้แหละ
มันแค่แค่เปิดปากพูดอะ มันจะทำตรงไหนก็ได้ ชาไม่สามารถที่จะห้ามได้ อืม
แต่ก็อยากจะ ฝากถึงเหมือนกันว่าว่าการที่เราสนุกปากอะ ฝากถึงไหม
มันทำให้แบบอาจจะทำให้คนมีปัญหากันหรือว่าหรือว่าเข้าใจกันผิดได้
หรือว่าทำให้เสียความรู้สึกได้มากอะค่ะ
ในขณะที่คุณสนุกในการเมาท์อย่างเมามันกับเพื่อนๆของคุณเลย

ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ